รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสา

ทุกวัย เจ๊ ทุกวันนี้นะ
ภัยผู้หญิงเนี่ยมันมีรอบตัวมารอบด้าน
ตั้งแต่อยู่กันมานี่
เพิ่งพูดเป็นเรื่องเป็นราว ไอ้พูดถึงแล้วก็น่ากลัว เมื่อวานเนี่ยเพิ่งประสบพบเจอมาเลยอะ ขึ้นรถปุ๊บ โดนเลย ถูกต้อง เป็นยังไง เฮ้ย โดนลวนลามเหรอ เฮ้ย มันล้วงมันล้วง
พี่ฟีทมีการแก้ตัว

อย่างเช่นสเปรย์พริกไทย โอ้ยบางทีมันเอามืออุดก็จบแล้ว
ใช่ เจ๊ ระวัง จริง ถ้าเกิดเข้ามานะถ้าเราจะลดความตื่นเต้น
แล้วก็กัดลิ้นตัวเองก่อน แล้วเราก็สลบไปเลยได้ไหม โอ้โหเช นี่

นี่พี่เบิร์ด สอนวิชาป้องกันตัวนี่มวย ฮะ

สงกรานต์แสบสถานโลกัน นี่

อะถ้าไม่เคยต่อยจะกล้าสอนเจ๊เหรอ

เราเคยต่อยมวยตอนนั้นใช้ชื่ออะไร
โอ้

เปลี่ยนเป็นตาแหกลูกบางนกฮูก
เฉพาะชื่อมวยเรานี่นะไม่น่าไม่น่าเดิมพันนะ เอ้าต่อยกี่ครั้ง เออ

ครั้งที่สองแพ้น็อก
ครั้งที่สาม ล้มมวย
ครั้งที่สี่ ชกไม่สมศักดิ์ศรี

กรรมการมันจำหน้ากูได้
พี่เบิร์ด จะจะ อะไรอะ

ฮู้มามา

กับการล่อเป้า เฮ้ย ได้เหรอ?

อ้าวเจ๊ล่อเป้าไง

แต่ต้องระวังเขาแทงเข่า
นี่ตั้งการ์ดเวลาเข้ามาปั๊บนะ

เราต้องกาดซ้ายออกไปอย่างเงี้ย เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย ถนัดขวา อะลอง ดู
ป้องกันตัวใช้ได้เลย แล้วต้องรู้
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แล้วเจ๊หิวแล้วหิวตอนนี้เจ๊จะไปกินอะไรล่ะครับ
อยากจะกินแบบ ไม่เอาผลไม้พักไว้ก่อน อยากจะได้อะไรแบบเย็น กินส้ม
เย็น เย็นเย็นตะโฟไม่เอา

ไอศครีมของหวาน
มีอันนี้ด้วยอะรสชาเขียวอะชาเขียวอะ

หรือว่าใส่แบบโอริโอเข้าไปแบบอร่อย เฮ้ย อันนี้ดีกว่าอันนี้ เดลี่ควีน พี่บอลเลี้ยงนะ โอริโอโอริโอก็ได้เหมือนกัน เออเฮ้ย
บอลเลี้ยงจริงเหรอ มันแพงเนาะ แล้ว
ล่าสุดเขามีรสทุเรียนด้วย ใช่อร่อยมากเลย เหรอ อุ้ยจะได้คุยนะกิน

เหรอ?

เอาเหอะเอาเหอะพี่บอลพาไปเลี้ยงหน่อย เดี๋ยว เจ๊หากินอย่างถูกๆไม่ได้เหรอ
เมนูแบบไหนอะราคาถูกที่สุด ใครรู้

เทลชิลลี่ซอสเซสท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้า เฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

โทรมาตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท

เราได้ต้อนรับคุณแมงมุม

เข้ามาท้าดวนทายราคา
วันนี้เราไปดูต่อกันว่า
คำถามข้อแรกของคุณแมงมุมคืออะไร
รับรองสนุกแน่นอน

วุ่นวาย อ้าว หิวน้ำเนี่ยหิวน้ำเนี่ยพี่เบิร์ดไปเอาน้ำมาดิ

หนูเป็นอะไรคนใช้ อ้าวหนูเป็นคนใช้
เอ้าแล้วอยู่หนูมาซื้ออะไรละร้านพี่

คุณนายไม่อยู่ คุณนายไปต่างประเทศ
นี่หนูเป็นคนใช้บ้านคุณตั๊กคุณนุ้ยเหรอ?
ใช่ค่ะ เอ้าแล้วทีนี้คุณตั๊กไม่อยู่

โอ้โหทุกวันไหม

วันเลย โอ้โห พูดแล้วมันเขินอะนะคอม เอาเขิน
คอมหนูอะก็ไป รู้สึกว่าอยากจะกินอะไรที่มันแบบ

อะค่ะ โอ้ เออโอเค
แต่จะบอกว่าหนูขอเมาส์ก่อนนะคอม

เนี่ยเนี่ยหนูจะเล่าไม่อยากจะเมาส์เลยพี่โรเบิร์ต
ษรตลกอักษรย่อนอหนูพี่

หนูนี่ โอ้ยแล้วกู

ต่อเล่าต่อแล้วไง ต่อเล่าเล่าเล่า เล่าเล่า โอ้ย แล้วก็พี่แล้วก็อัก
รย่อคอค่อม คอคอค่อม

ฟันเขาเหยินด้วยเหรอ เขา เขาชอบเอาฟันไปขูดอะไร แต่เรานี่รู้จักตลกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮะ เหยินเหยินหน้าใส่เสื้อสีเหลืองแล้ว ก็ มะพร้าว โอ้ยอักษรย่อหนูอะชอบเผือกอะนั่น แหละ อะไร
วันนี้หนูรู้แล้วว่าหนูจะมาซื้ออะไร หนูอยากมาซื้อเผือกค่ะ ซื้ออะไร

กับลูกเลี้ยงเนี่ย แล้วก็ด่าคนนั้นนี่ อ๋อ
ทาคนนี้ คือเราเป็นคนชอบเผือก
เรื่องชาวบ้าน ซื้อเผือกเหรอ เอาเผือก

น้านี่เขาเรียกว่าเผือกเผือกสองเผือกเลย ของพี่ดีกว่าขนมปังแพร

ไอ้นี่แล้วไปให้เขาเฉยเลย

ขนมปังไส้เผือกผสมมะพร้าวอ่อนด้วย

ถ้าน้องชอบเผือกเรื่องชาวบ้านแบบนี้
อันนี้เลยราคาไม่แพง

แบบไหนถูกที่สุด
นี่นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าแมงมุมชอบเผือกไหม
ข้าชอบเผือกค่ะ เออ

นี่คือขนมปังแพรเผือกนะฮะ
ว่าคือผู้หญิงก็ควรชอบกินขนมปังเนอะ

กุลหอมกุลครับผม ของ ค่ะ
นี่เป็นขนมปังเผือกเผือก สองชิ้น ใช่สองเผือกเขาเรียกเผือก ค่ะ สองเผือกเลย ครับ ของผมขนมปังนะไส้เผือกมะพร้าวอ่อนอันนี้ราคาถูกที่
สุดครับผมฟาร์มเฮาส์เหมือนกันแต่ของผมถูกกว่า อันนี้ ถูกสุด ค่ะ ผมถูกกว่าฮะอันนี้ถูกกว่าครับฮะ อันนี้ อะสามเผือกเลยนะคะ ก็เข้าไปเผือกกันข้างในได้ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วเผือก ได้ เลย

คนที่ชอบแบบว่าคันเคลียเหอฮึ่มอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่น ก็ใช้คำว่าเผือก
ในขนมปังฟาร์มเฮาส์ราคาถูกที่สุดกันนะ จริงๆอะบูมคิดว่า
อันเนี้ยมันน่าจะถูกที่สุดในตอนแรก สองชิ้น นะ
ซึ่งจริงๆอะพอมันกลายเป็นสองชิ้นอะบุมก็เลยคิดว่า
มันควรจะเป็น ชิ้นเดียวถูกไหมคะ ชิ้นเดียว และถุงนู้นน่ะ
มันใหญ่ค่ะ ปริมาณ เยอะ โอ้ปริมาณ เยอะ อันนี้เป็นแบบ แพรเผือกเลยนะคะ

มุมคิดว่า เผือกที่สามค่ะ
อกราคาอยู่ที่ สิบห้าบาท และต่อมา
สองชิ้นที่แมงมุมไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ สิบหกบาท ส่วนอันสุดท้าย
เผือกมะพร้าวอ่อนจะ ต้องถูกกว่าสิบห้าบาท ค่ะ ค่ะ
อีก๒อย่างเลยนะทั้งเผือกทั้งมะพาหอดถูกเลยแหละ
และราคาอยู่ที่
บาทเก่งมาก ผ่านข้อแรกมา
แล้วค่ะเผือกมะพร้าวอ่อนเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
และตอนนี้รับแล้วค่ะแมงมุมขาผ่านข้อที่หนึ่งมาได้

สองพัน บาท ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นมาอยู่

นี่คือผลิตภัณฑ์จากไฮยีนค่ะ

นี่คือน้ำยารีดผ้าเรียบ
เป็นน้ำยารีดอย่างดีเลย นะฮะ หนึ่งพันแปด ค่ะ

อันนี้ น้ำยาปรับผ้านุ่ม อย่านะ ฮะ

มีเสียงแหบตลอดเลยนะยังไม่ได้ดื่ม อ๋อ

แต่เป็นผลิตภัณฑ์ขจัดคราบนะฮะ
สำหรับผ้าสีและผ้าขาว
นี่ห้าร้อยมิลลิลิตรครับผม
ราคาถูกถูก

คุณโรเบิร์ตคุณซ่อนของไว้ที่ไหน

ผมเอาไว้ท้ายรถพี่ซ่อนตังไว้ไหน

ใช่ไม่บอกเพราะว่าซ่อนไว้จนลืม

ซักผ้าไม่ได้ซักไซส์ ใช่ เออซักไซ
คุณแมงมุมคะผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบจากไฮยีนนี้สังเกตดูให้ดี
เพราะว่านี่คือคำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาท ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหน
ราคาถูกที่สุดคะคุณแมงมุม
นี่คือคำถามข้อที่สามของคุณแมงมุมบอกเลยว่าไม่ง่ายและก็ไม่ยาก
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ